เป็นเหตุการณ์ที่สะพานใหม่ชนบุรีเหมือนกันเลย
แต่อันนี้เป็นคลิปที่เขาอ้างว่าเป็นการแข่งรถกันอย่างถูกกฎหมายของเด็กแว้น

นนอะ นั่นสิบรึ้นบรึ้น

ใช่ที่เดียวกันนะคะสะพานใหม่ชนบุรี
โดยเรื่องนี้นะคะสมาชิก เฟซบุ๊ก ใช้ชื่อว่าบอแบงค์สนั่นซอยเนี่ย
เขียนบอกว่า บริเวณสะพานใหม่เวลาเมื่อคืนประมาณสามทุ่มถึงตีสองชลบุรีเนี่ย

มีตำรวจคุมทางให้อย่างดีมีเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น
สลับกันระหว่างรถมอไซค์กับรถซิ่ง
เป็นสนามแข่งเดียวในประเทศไทยที่ติดกับชายทะเล
ขอบคุณตำรวจที่เปิดโอกาสให้เรา
โอ้หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ความเห็นสองด้านสุดคั่ว
แสดงกันแบบถล่มทลายในคอมเมนต์มากนะคะ
บางส่วนเนี่ยก็บอกว่า
จริงแล้วที่เขายอมเสียเงินแต่งรถเนี่ย
เป็นไม่ใช่คนที่ได้ประโยชน์
ไม่ใช่ใครเลยแต่ว่าเป็นความสุขทางใจ
และคนได้รับประโยชน์เต็มคือร้านแต่งรถ

บอกว่าเชื่อผมในสนามเนี่ยลองโนเนมทำกันเอง
ไม่มีหรอกมีแต่ร้านดังเอามาแข่งเรียกลูกค้า
นู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นแบบ

เป็นตลาดของพวกร้านแต่งรถไป

แล้วก็มีคนมาบอกว่าไม่เห็นด้วย
ก็รุนแรงเหมือนกันไม่เห็นด้วยเพราะว่าถึง
คือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คือบอกว่าทำแข่งไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
แต่บอกว่าถ้าเห็นด้วยก็คือ
ถ้ามาจัดแข่งในบริเวณที่ควบคุมได้แบบนี้

ว่าแข่งเนี่ยไม่อยากให้แข่ง
แต่อย่างน้อยถ้าจะต้องแข่งจริง
แข่งแบบที่มีตำรวจดูแลก็อุ่นใจกว่า
ใช่นะคะ นอกจากในยูไลท์แล้ว
พอมีเรื่องนี้ออกมาเป็นประเด็นดังนะคะ
ก็ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงข้อเท็จจริง
บอกว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
หน่วยงานราชการได้จัดการประชุม

โดยหาสถานที่แข่งขันรถอย่างถูกต้อง
จะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนค่ะ
ซึ่งประธานกลุ่มเด็กแว้นก็ขอเสนอเส้นทางนี้แหละ

แล้วก็ทุกฝ่ายเห็นด้วยกับเรื่องนี้

เป็นมุมแบบภาคประชาชนเขียนมานะคะ
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีสืบต่อค่ะ
ถามไปยังฝั่งตำรวจบ้าง
พันธุ์ตำรวจโทนัทเศษสาริมานนะคะ
รองผู้กำกับการจราจรสพเมืองชนบุรี
บอกว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ยังไม่มีการเปิดให้เด็กแว้นไปแข่งรถแบบถูกกฎหมายค่ะ

ต้องมีกฎกติกามารยาทที่ถูกต้องแบบสากล

มีการตรวจเช็คสภาพรถที่ได้มาตรฐาน
หรือต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อนด้วย
ซึ่งก็คาดว่าเหตุที่เกิดในคลิปเนี่ย
เหตุล่าสุดก็กลุ่มเด็กแว้นอาจจะเกิดการสื่อสารตีความผิด
ว่าให้สามารถใช้พื้นที่นี้แข่งรถได้
ทั้งนี้ตำรวจก็จะสื่อสารกับเด็กแว้นให้เข้าใจใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ

ริงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการจัดพื้นที่ให้เด็กแว้นเขาได้
แข่งกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นนโยบายว่าเขาจะทำ
แต่ในพื้นที่นี้เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ทำ

แว้นก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นนโยบายแล้วก็ทำได้เลย
จริงแล้วถ้าจะทำจริงเจ้าหน้าที่บอกว่า
ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปดูนะตรวจสอบรถก่อน
ว่ารถคุณปลอดภัยหรือเปล่าตรวจสอบเรื่องของถนน
มีคนไปควบคุมดูแลเพื่อความปลอดภัยในภาพรวมทั้งหมด
ถึงจะทำกันได้จริงดังนั้นตอนนี้
ถ้าออกมาถือว่าผิด ผิดกฎหมายอยู่นะคะใช่
ต้องรอเคาะประกาศอย่างถูกต้องถึงจะซิ่งกันได้